ทีนี้มาดูเรื่องกล้วยกันหน่อยค่ะดูเหมือนว่าจะไม่กล้วยซะแล้วนะคะ
กล้วยหอมชอบทานกันไหมคะกล้วยหอมชอบทานกันไหมคะ
คือตอนนี้ผลผลิตมันออกมาเยอะมากเลยที่คีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานีเนี่ยนะคะ
เห็นไหมผลงามแบบนี้ออกมามันก็ต้องสุกถูกไหมคุณ
พอสุกแล้วเนี่ยมันขายไม่ได้ก็ต้องเน่าทิ้งกันไปสุดท้ายค่ะ
ที่นี่นะคะเกษตรกรผู้ผูกกล้วยหอมที่บ้านธรรมเนียบ
คีรีรัฐนิคมของจังหวัดสุราชธานีก็ต้องมีการมาคัดแยกแบบนี้แหละค่ะ
ส่วนที่ตกเกรดเนี่ยก็เอามาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนที่คัดแล้วก็ส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย
แต่ตอนนี้ส่งออกไม่ได้คุณส่งออกไม่ได้
เพราะฉะนั้นกล้วยหอมในบ้านเราเนี่ยมันก็เลยล้นตลาดถูกไหมฮะ
มองในแง่ดีว่าเราได้ทานกล้วยหอมในราคาที่ย่อมเยาว์นะคะ
แต่ผลกระทบมันไปตกกับชาวสวนนี่สิคะ
โดยเฉพาะคุณธรรมรัฐโพภัยนะคะเป็นประธานกลุ่มกล้วยหอมแปลงใหญ่บ้านทำเนียบบอกว่า
การแพร่ระบาดระลอกนี้ของโควิดสิบเก้าทั้งในและต่างประเทศ
ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมเป็นอย่างมากเห็นไหม
ไม่ใช่กระทบแต่เฉพาะสุขภาพร่างกายของเรานะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเนื่องจากว่าไม่มีนักท่องเที่ยวผู้บริโภคก็ลดลง
ทำให้ความต้องการกล้วยหอมมันลดลงตามไปด้วย
อีกทั้งเรื่องของการส่งออกไปยังต่างประเทศก็ได้รับผลกระทบ
ผลผลิตรวมของเกษตรกรยังอยู่เท่าเดิมเดือนละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัน
คือก่อนหน้านี้มีเท่าไหร่แม่ค้าบอกว่าซื้อหมด
เอาไปจำหน่ายหมดให้กับนักท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่าง
ทั้งเกาะสมุยเกาะพงันภูเก็ตกระบี่พังงา
แล้วจะบอกว่ารายได้จากการส่งออกตอนนี้ก็ไม่มีเลยนะคะ
คือปัจจุบันความต้องการของตลาดโลกมันก็ลดลงใช่ไหมคะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีการแปรรูป
สำหรับกลุ่มกล้วยหอมแปลงใหญ่บ้านธรรมเนียบนะคะมีพื้นที่เพาะปลูกทั้งสิ้นประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ไร่
ผลผลิตปีละไม่น้อยกว่าสามร้อยตัน
สมาชิกมีรายได้จากการปลูกกล้วยหอมครัวเรือนเนี่ยละประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ
พอมีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยรายได้มันก็ลดลงไปกว่าครึ่ง
ผมว่าหน้าที่หลักตอนนี้กระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรต้องทำงานร่วม

แพงทุกอย่างเป็นเพราะว่ามีคนละครึ่งหรือเปล่าชาวบ้านถามมา
นี่ฮะกาลสินหมูกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทผมจดเอาไว้นะครับ
แล้วก็บางที่บอกราคาใกล้เคียงกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท